ดีที่จังหวัดพยาวครับเขาจะซื้อหอยหวานจะซื้อมา
ก้อนเท่ายาอมที่พี่เบิร์ตชอบกินก่อนเข้ารายการเลย

เป็นชาวบ้านตะบนอ่างทองอำเภอเชียงคำที่พยาว เตรียมจะเป็นเศรษฐีเลยนะ
หลังจากเขาไปซื้ออาหารทะเลมาทำปิ้งย่างฉลองวันเกิดแฟน
ผมก็ซื้อมาปิ้งย่างบ่อยไม่เคยเจอเลย เออเจอแต่หอยหวานธรรมดานี่แหละฮะ
แต่คนนี้ครับระหว่างหยิบหอยหวานขึ้นมาแกะกินเคี้ยวไปเฮ้ย
อะไรแข็งอะไรแข็งเนี่ยคายออกมาดูปรากฏเป็นเม็ดเล็กสีส้มแบบนี้
ตอนแรกเพื่อนเนี่ยแซวว่าเป็นไข่มุกเฉยหลังปาร์ตี้กันเสร็จครับ
คุณสิทธิเดชลองค้นหาข้อมูลอ้าว ของหายากนี่นี่ไข่มุกเมโลนี่
มีราคารับซื้อสูงมากเพราะว่าเป็นของ หายากคือแค่ ออกมากินปกติ
จากนั้นสิบเก้าสิงหาคมที่ผ่านมา คุณสิทธิเดชไปเลยครับ
ไปสถาบันตรวจสอบที่จังหวัดเชียงใหม่ก็เลยรู้ว่า
มันเป็นไข่มุกเมโลของจริงนะ น้ำหนักเนี่ย ศูนย์จุดหนึ่งห้าหนึ่ง กะรัต
ครับ เจ้าหน้าที่ออกใบรับประกันให้เลย ราคารับซื้อนี่คุณผู้ชม
ทำเป็นเล่นไป หกถึงเจ็ดล้านห้าแสนบาทครับ คุณสิทธิเดช
ประกาศขายให้กับนักสะสมเลยใครสนใจไปติดต่อเขา
ต่อรองราคากันได้ครับ อืม ผมนึกว่าเป็นก้อนหิน
ออกมาออกมาดูแล้วทีนี้ผมเห็นคือคิดได้ว่าในข่าว
แล้วทีนี้ว่ามันได้ไปตัวนี้มาใบ cer ครับ

ต่อเข้าไปได้เลยไข่มุกเมโลเนี่ยอีกชื่อคือมุก
หอยโข่งทะเลหรือว่ามุกสังทนานครับเป็นไข่มุกธรรมชาติค่ะ
ที่เกิดขึ้นในหอยโข่งทะเลแล้วก็หอยสัง
โอกาสเกิดไข่มุกเมโลใน สามพัน ตัวนะพี่ปุ้ย

โอ้โอกาสหนึ่งในสามพันเหรอ

จะพบได้เฉพาะในทะเลประเทศไทยเมียนมาเวียดนามและเวียดนามแล้วก็กัมพูชาเท่านั้น

ส่วนใหญ่ก็เป็นทรงกลมแบบนี้แหละคุณผู้ชมทางซ้ายนี่เราทำให้ดู
ความแข็งมันจะแข็งกว่าไข่มุกทั่วไปครับ
ก็จะมีสีเหลืองอ่อนสีส้มไปถึงสีส้มเข้ม

ไอ้สีที่ดีที่สุดมูลค่ามากที่สุดต้องเป็นสีส้มนะ
และสีของไข่มุกเมโลเนี่ย มันอาจจะจางลงได้ครับ ครับ

ส่วนราคาซื้อขายจริงมันก็ไม่ได้มีราคากลางคุณผู้ชม
ขึ้นอยู่กับความพึงพอใจระหว่างคนซื้อคนขายนี่แหละ
แล้วก็จะใช้วิธีการวัดน้ำหนักเป็นกระหลัดเหมือนกับเพชรครับ
แต่แหมคุณสิทธิเดชนะถ้าเกิดมีคนซื้อนะ

ไข่มันซื้อนะไข่มุก เมโลหกเจ็ดล้านอะ เนาะ
พี่พี่เบิร์ตก็มีนะไข่มุก ไมโล ไม่รู้